สวัสดีครับกีฬาช่วงเช้าวันนี้นะครับเราเริ่มต้นพูดถึงเรื่องราวของเกม
ก็ถือว่าสู้เต็มที่แต่ว่าการบุกไปเยือนชุนบุ๊กฮุนไดมอเตอร์นั้นไม่ใช่งานง่ายในเกมที่สองนะครับ
พวกเขานั้นก็ตกรอบหยุดเส้นทางไว้เพียงแค่รอบสิบหกทีมครับ
นัดที่สองของรอบสิบหกทีมนะครับ บุรีรัมย์เล่นเกมแรกในบ้าน
เอาชนะได้ก่อน สามต่อสอง นะครับ แต่เริ่มต้นชุนบุ๊กนั้นมาได้น่ากลัวเลยครับ
พวกเขานั้นเกือบจะขึ้นนำตั้งแต่จังหวะนี้ครับ นาทีสิบสี่
คิมชินวุกนะครับ มีโอกาสยิงแต่ว่าศิวรักษ์นั้นก็ยังเซฟเอาไว้ได้
จากนั้นอีกสี่นาทีดูการประสานงานครับ ยิงไม่ต้องจับครับโอ้โห
ดูแบบนี้นี่เหมือนง่ายนะครับแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยคือความยอดเยี่ยม
ของความเข้าขารู้ใจกันเลยครับ อียองเปิดมาครับ
คิมชินวุกโหม่งตั้งให้กับลิคาโดโรเปสนะครับ
บอลเล่เข้าไปไม่จับ เขาแก้ทางครับพยายามใช้บอลยาวเพื่อต้องการประตูขึ้นนำนะครับ
แล้วก็มีโอกาสเหมือนกันครับ ประตูที่สองเกือบจะมาทียี่สิบเจ็ด
อีแจซุงเนี่ยยิงไปโดนศิวรักษ์นะครับเซฟเอาไว้ได้
จังหวะสองยิงทีก็ ข้ามคานออกไปไกล และโอกาสของบุรีรัมย์ครับ
มีไม่เยอะแต่พวกเขานั้น พลาดไปครับจักรพันธ์แก้วพรหมครับ
นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับยิงไปชนคานแล้วก็ออกตามหลังลูกเดียวครับ
เริ่มจะมาบุกบ้าง โอกาสไม่ใช่ไม่มีนะครับ
โอกาสทองจังหวะนี้ก็อีกครั้งหนึ่งครับนาทีเจ็ดสิบสอง
เอ็ดก้าไม่ถึงบอลนะครับ แล้วก็มาโดนฟรีคิกครับ
ก่อนหมดเวลาหกนาที ความเด็ดขาดของอีแจซุงครับ
ยิงประตูปิดเกมให้กับทางชุนบุ๊กนั้น เปิดบ้านชนะบุรีรัมย์ไปครับ
สองศูนย์ รวมสองนัดชุดบุ๊กพลิกเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย
ด้วยสกอร์รวมสี่ต่อสามครับบุรีรำก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ
เพราะว่าเจอทีม ดีกรีอดีตแชมป์รายการนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นทีมอันดับต้นๆของเอเชียครับ
ต้องสู้กันใหม่ในปีต่อไปนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผลงานในลีกก็ยังคงยอดเยี่ยมเป็นจ่าฝูงอยู่ครับ